มาดูข้อมูลนะคะสำหรับวันนี้ก็คือการเลือกตั้งล่วงหน้ากันหน่อยนะคะ
ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าระหว่าง ยี่สิบแปด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์
ถือว่าเป็นตัวเลขที่ตื่นตัวมากนะคะ
ลงทะเบียนไปทั้งหมดสองล้านหกแสนคนทั่วประเทศ
เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะเก้าแสนคน
มาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะชาวกรุงเทพมหานครแสดงความจำนงไว้มากที่สุด
คนค่ะโดยขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งกลาง
บริเวณโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิและโรงเรียนบ้านบางกะปิสูงสุด
คน รองลงมาเป็นบริเวณสวนพักผ่อนเซ็นทรัลพาร์คสาขาพระรามสองนะคะ
จุดนี้ตามตัวเลขเลย สี่หมื่นสองพันห้าร้อยแปด คน บริเวณสำนักงานเขตห้วยขวางค่ะ
คนนะคะสำนักงานเขตลาดกระบัง สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน
และหน่วยเลือกตั้งกลางบริเวณสถานที่จอดรถของสำนักงานเขตบางเขน สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปด คนนะคะ
มาดูข้อมูลในต่างจังหวัดกันบ้างนะคะในต่างจังหวัด
จังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุด สิบ อันดับ
อันดับแรกนะคะคือชนบุรีค่ะนี่มีประชาชนหลั่งไหลไปทำงานค่อนข้างเยอะนะ
ที่จุดนี้นะคะที่จังหวัดชนบุรีมีโรงงานก็เยอะนะคะ ใช่ โรงแรมต่างๆ
จุดนี้นะคะจังหวัดเดียว สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน สมุทรปราการโรงงานเยอะเหมือนกันนะคะ
มาและพระนครศรีอยุธยานะคะ
อย่างที่บอกไปชื่อจังหวัดสิบอันดับนี้ส่วนใหญ่แล้ว
เป็นจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรม
มีแรงงานจากต่างจังหวัดหลั่งไหลมาทำงานแล้วก็มาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนยอดผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นอกราชอาณาจักรจำนวนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนะคะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
คือตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้าย
กำหนดทั้งหมดได้สิบสองวัน
มีนาคมวันสุดท้ายต้องรอตัวเลขสรุปจากสถานทูตไทยในแต่ละแห่ง
อีกครั้งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีผู้ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนทางไปรษณีย์มากน้อยแค่ไหนนะคะ
อิทธิพรบุญประคองประธานกรกตเมื่อวานี้ไปส่งมอบบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์เลือกตั้งล่วงหน้า
หน่วยเลือกตั้งกลางค่ะโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ
กำชับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะบอกว่าให้ดูแลความเรียบร้อยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจุดเลือกตั้ง
มั่นใจว่าครูหาเลือกตั้งจะไร้ปัญหานะคะ
จากนั้นช่วงเย็นค่ะกรรมการกรกตและผู้บริหารของสำนักงานกรกต.
เป็นงานที่จัดขึ้นนะคะอยากจะรณรงค์ให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมาเลือกตั้งในวันจริง
วันอาทิตย์หน้าค่ะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ ซึ่งกกตมั่นใจว่า
จะมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยบอกว่าน่าจะเกินร้อยละ
เพราะเขาตั้งเป้าไว้เท่านี้เลยนะ มากกว่าครั้งที่แล้ว
ร้อยละแปดสิบ เออก็หวังใจแบบนั้น ใช่เราก็หวังใจแบบนั้นนะคะ
ปกติเนี่ยค่อนข้างยากนะคะที่จะให้ถึงร้อยละแปดสิบแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
เป็นกลุ่มสำคัญที่จะออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะมาก เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะ
สำหรับกลุ่มนี้เนี่ยนะคะอีกสักครู่นึงเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรา
ไปประจำตามจุดต่างๆแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีบรรยากาศให้ชมกัน
โดยเฉพาะที่เขตบางกะปิเป็นเขตที่มีผู้มาลงทะเบียนเลือกตั้ง หกหมื่น
ล่วงหน้ามากที่สุดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะมีบรรยากาศที่